คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องประเด็นการเมืองหน่อยค่ะ
พรุ่งนี้หลายคนรอคอยห้ามิถุนายน
จะได้ดูว่าการก้าวเดินต่อของประเทศเราจะเป็นอย่างไร
เพราะว่าจะมีการประชุมร่วมรัฐสภา
และโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง
ทีนี้ไทยรัฐทีวีเองเกาะติดเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีการจับตาแล้วทำเป็นผังรายการพิเศษ
ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสามโมง
มีผู้ดำเนินรายการคืออาจารย์สุภาพ

ไม่รู้ว่าอาจารย์สุภาพจะต้องอยู่หลายวันหรือเปล่า
ดังนั้นเรื่องของทิศทางทางการเมืองเราติดตามได้
อาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันเลยนะครับ

ใช่แล้วครับวันพรุ่งนี้ ห้า มิถุนายน
วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
มีหลายประเด็นที่ต้องจับตาดูตั้งแต่วันนี้

ให้จับดูตาดูท่าทีของประธานสภาคุณชวนหลีกภัย
เออคุณชวนกลับมาเป็นประธานสภาเที่ยวนี้
มีคนบอกว่าต้องดูลีลาต้องจับตาดู
ต้องมีอะไรพิเศษจากคุณชวนมากน้อยแค่ไหนยังไง
ในภาวะการเมืองกำลังเข้มข้นข้นคลักอยู่อย่างนี้
โดยเฉพาะท่าที ของการเป็นประธานสภาที่
เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวว่า

ชวนไม่จำกัดเวลาพร้อมเปิดทางแข่งวิสัยทัศน์

เพราะแน่นอนว่าพรุ่งนี้พอเปิดประชุมขึ้นมา
ไม่ใช่ว่าจะถึงวาระโหวต

ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในการเลือกนายก

เป็นปกติของสภาเลยครับ
ก่อนจะถึงยัตติหรือวาระสำคัญที่ว่า
จะมียัตติของการปรึกษาหารือ
เปิดโอกาสให้สมาชิกได้แสดงความคิดความเห็น
ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญ
ว่าเมื่อคุณชวนมีท่าทีอย่างนี้
แปลว่าจะให้โอกาสฝั่งตรงกันข้าม
คือถ้าฝักฝั่งเพื่อไทยและอนาคตใหม่
กับพักร่วมทางโน้น ได้ปรึกษาหารือ
เรื่องที่เขาจะปรึกษาหารือพรุ่งนี้

เขาจะตั้งคำถามปรึกษาหารือว่า
คุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เหมาะสมที่จะมาเป็นนายกไหม
เขาก็อ้างรัฐมนูลมาตรานั้นมาตรานี้

กรกต ชิงบอกไปแล้วเมื่อ

บอกกรกตตรวจสอบแล้ว
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ขาดคุณสมบัติ
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี

สวชุดนี้สองร้อยห้าสิบคน
มีสิทธิ์โหวตเลือกนายกไหม
ถึงแม้บทเฉพาะการ
รัฐมนูลกำหนดไว้อย่างนั้น
แต่ฝากสมาชิกเพื่อไทยอนาคตใหม่
เขาจะต้องตั้งคำถามว่า
มันจะขัดรัฐมนูลมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ไหม
เรื่องขัดกันแห่งผลประโยชน์
นั่นก็คือว่าที่มาของสว
คณะนี้สองร้อยห้าสิบคน
ที่มาก็มาจากคอสช.

ลงมาเป็นคู่แคนดิเดต

คนที่ได้มาโดยหัวหน้าคอสช.

มันขัดกันแห่งผลประโยชน์ไหม

ฉะนั้น ทั้งสองประเด็นนี้เชื่อเถอะครับ
ว่าจะมีคนหยิบยกมาหารือ
ฝั่งเพื่อฝั่งพลังประชารัฐก็จะบอกว่า
จบแล้วทุกอย่างจบแล้วตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหา
แต่ฝั่งเพื่อไทยอนาคตใหม่พักร่วมทางโน้น
เขาก็จะบอกว่ามีปัญหา
สองประเด็นนี้ลากยาวแง่
กว่าจะโหวตได้ผมประเมินเอาว่า
ทุ่มสองทุ่มจะได้โหวตกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วยิ่งท่าทีคุณชวนพูดอย่างนี้
แสดงท่าทีว่าเปิดโอกาสให้เต็มที่อย่างนี้ยาวครับ
ยาวแน่นอนสำคัญว่าสมมุติประมาณทุ่มสองทุ่ม
เอาล่ะปิดการอภิปรายพอแล้วหอมปากหอมคอ
หลังจากนั้นเริ่มโหวตก็โหวตเปิดเผย
โหวตเปิดเผยก็นับตั้งแต่กอไก่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ถ้ามีคู่แข่งทางโน้นส่งคุณธนทรมาลุกขึ้นมาแต่ละคน
ต้องเอ่ยชื่อคนที่ตัวเองโหวตให้
คนใช้ระยะเวลา สองสาม ชั่วโมง
หรือดีไม่ดีเขาบอกโอ้ดึกแล้ว ขอเลื่อนไปวันพรุ่งนี้ต่อ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกวันเดียวจบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉะนั้นพรุ่งนี้ให้เตรียมไว้เลยว่าเกิดเรื่องนี้ในสภา
ทีนี้ เรื่องถัดมา ให้จับตาดู เรื่อง เขาเรียกร้องให้แสดงวิสัยทัศน์
ฝั่งทางเพื่อไทยเนี่ยเรียกร้องแน่ บอกว่าพลเอกประยุทธ์
จะโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกขอฟังวิสัยทัศน์หน่อย
ในขณะเดียวกันกฎหมายไม่ได้บอกว่าต้อง ต้องแสดงวิสัยทัศน์
แต่ทางโน้นเรียกร้องกันอยู่อย่างนั้นคุณธนทรพร้อม
จะแสดงวิสัยทัศน์ พลเอกประยุทธ์ไม่มาแสดงวิสัยทัศน์
เมื่อวานนี้ท่านก็บอกแล้วว่า กฎหมายไม่ได้บอก ท่านแสดงวิสัยทัศน์
มาสี่ห้าปีแล้วยังไม่พอหรือยังไงนี่ก็อีกประเด็นหนึ่ง
ที่จะต้องเถียงกันยืดเยื้อกันเรียกร้องกัน ในที่สุดทั้งสองสามเรื่องเนี่ย
เชื่อผมเถอะ ลากยาว จะยืดเยื้อจะอินุงตุงนังจะมีการโต้เถียง
จะมีการประท้วง อยู่อย่างนั้น แน่นอนแง่ๆต้องเกิดขึ้น ทีนี้ ประเด็นเรื่อง
ประเด็นถัดมาที่ต้องจับตาดู ท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์บ่ายนี้
เขาประชุมกัน ว่าประชาธิปัตย์จะเอายังไง กับโหวตเลือกนายก
เห็นด้วยที่จะเลือกพลเอกประยุทธ์ หรือไม่เห็นด้วย
หรืองดออกเสียงฟรีโหวต แล้วแต่ แล้วแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าออกมาทางใดทางหนึ่ง
คนต้องตามดูว่า ออกมาทางใดทางหนึ่งจะมีคนสวนมติไหม
ถ้าบอกว่า มติภักดิ์ให้โหวตพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
จะมีคนสวนงดออกเสียงไม่เอาไหม
ถ้ามาตีพักสมมุติออกมาว่า ฟรีโหวตแล้วจะเป็นยังไง
แล้วดีไม่ดีให้ท่านจับตามองนะ
บ่ายนี้ เผลอประชาธิปัตย์จะบอกว่า
มติในการโหวตเรื่องนายกกับมติในการร่วมรัฐบาลเนี่ย คนละเรื่องกัน
เอาเฉพาะหน้าก่อนมติโหวตนายกรัฐมนตรีก่อน
ลงมติกันว่าพรรคประชาธิปัตย์เอายังไง
ส่วนมติที่ว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้นเนี่ย
ให้ได้นายกก่อนแล้วค่อยเจรจากันใหม่ไหม

อาจจะแยกเอาเป็นสองเรื่องได้การเมืองช่วงนี้
ถ้าดูลีลาของพักประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นไปได้ทั้งนั้น
วันนี้อาจจะมีมติโหวตเลือกนายกออกมาก่อน
แต่ว่ามติโหวตเลือกนายกไม่ได้แปลว่าร่วมรัฐบาลอ้าว
ถ้าอย่างนั้นเรื่องโหวตเลือกรัฐบาลต้องไว้กันอีกทีหนึ่ง
เรื่องโหวตเลือกรัฐบาลเนี่ย ต้องดูการร่วมรัฐบาล
เพราะเช้าวันนี้ หนังสือพิมพ์ยังให้ความสำคัญกับเรื่องข้อตกลงเดิม
ที่พักพลังประชารัฐ ไปยกตำแหน่งสำคัญสำคัญให้พรรคประชาธิปัตย์
เช่นสี่หนึ่งรองนายก รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ว่าการเกษตรว่าการพัฒนาสังคม
รัฐมนตรีช่วย ช่วยมหาไทยช่วยคมนาคมช่วยศึกษา และช่วยสาธารณสุข
ปิดดีลประชาธิปัตย์ได้แปดเก้าอี้
แต่ปัญหาก็คือว่า มีรายงานว่าภายในพรรคพลังประชาประชารัฐเอง
เขาไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงเดิมนี้
เรียกว่าเอามาเฉลี่ยเอามาคืนกันใหม่
พูดกันถึงว่าจะยึดตำแหน่งรัฐมนตรีเกษตรคืนมา
ถ้าไม่ได้กระทรวงเกษตรไม่ร่วมรัฐบาล
แล้วถ้าเก้าอี้กระทรวงเกษตรเป็นของประชาธิปัตย์
พลังประชารัฐบางส่วน ที่ไม่ยอมจะทำอะไรได้บ้าง

เป็นเกมที่ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งเพราะพูดกันถึงขั้นว่า
อาจจะขอกระทรวงคมนาคมคืนมาจากภูมิใจไทยด้วยซ้ำไป
ทั้งหมดนี้ ท่านต้องจับตาดู ว่ามันจะลงยังไง
แล้วถ้าตกลงกันไม่ได้ต้องยืดเยื้อออกไปอีก
แล้วถ้ายืดเยื้อออกไปอีกมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเกิดหัวข่าว ที่เอามาฝากปิดท้ายวันนี้
ตั้งรัฐบาลอืด กระทบการลงทุน
ยื่นสมุดปกขาว อันนี้มาจากคุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมบอกว่า ยิ่งใช้เวลานานยิ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น

อันนี้จะกระทบผลต่อภาวะเศรษฐกิจระยะยาวเศรษฐกิจจะซึมต่อ การค้าการขายจะลำบากต่อการหาเงินหาทองก็จะลำบากต่อมากขึ้น
ฉะนั้นมันพันกันหมดคอยจับตาดูครับ อย่างน้อยวันนี้บ่ายรอฟังท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์
และพรุ่งนี้ดูการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีมีอะไรสภาน่าสนใจเยอะครับพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมง ที่นี่ ไทยรัฐเขาล้มผังปกติ
แล้วก็จะถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ เข้มข้นมากๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจับตามองกันนะครับ ครับ